สลดกำแพงถล่มทับเด็กดับต่อหน้ายาย สงสารมาก กำแพงสูงสองเมตร โอ้โห
กำแพงปูนอะ กำแพงปูนอะฟุบลงมาเด็กตัวนิดเดียวสองขวบเศษอะ
คุณผู้ชมคือคุณย่ายืนเห็นต่อหน้าต่อตาเป็นลมลมพับเลย
ตัวคุณย่าเองก็เจ็บนะคะโอ้เนี่ยค่ะชาวบ้านต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะ
โอ้นี่นี่จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยค่ะ
ใช่เนี่ยมันพังลงมาได้ยังไงอะคะโอ้โหอันตรายมากเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านตะเกียดตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณย่าที่เสื้อเปื้อนเลือดมาสักครู่ชื่อว่าคุณวิรัตรวดลายนะคะ
กู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็เอาตัวไปส่งโรงพยาบาล
เพราะคุณย่าเองเห็นไหมเสื้อเปื้อนเลือดมีบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
ตามร่างกายมีบาดแผลถลอกหัวโนหัวแตกด้วยนะคะ
ส่วนศพของเด็กชายนัฐกิจแย้มชูวัยสองขวบเศษเนี่ย
ก็ต้องถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะเบื้องต้นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะเนี่ยล้มระเนระนาดแบบนี้กำแพงลักษณะเป็นกำแพงปูนนะคะ รอยเลือดหยดเป็นทางเลยนะคะทีนี้ถามแม่ของเด็กค่ะชื่อว่าณัฐนิชา ครับ
เล่าบอกว่าช่วงนี้ลูกมีอาการป่วยจึงไม่ได้ไปโรงเรียน
แล้วก็ตอนกลางวันปกติเธอจะพาลูกไปฝากที่บ้านย่า

แต่เมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนักมากลูกชายก็เลยนอนค้างที่บ้านย่า
แล้วคุณนัทธนิชาบอกว่าก่อนหน้านี้สองวันนะอันนี้เป็นลางสังหรณ์แล้ว
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะมีเรื่องแปลกมากมีเรื่องแปลกมาก
คล้ายกับว่ามีรังสังหรณ์จู่ได้กลิ่นน้ำมันการ์ด

คนต่างจังหวัดใช้ทำไมคะการ์ด
จุดเตา นั่นแหละค่ะใช้เผาศพ
คาดคิดเลยว่าจะมากลายเป็นเกิดเรื่องร้ายกับลูกชายของตัวเอง

ก่อนหน้านั้นหนูได้กลิ่นน้ำมันก๊าซ สองวันก่อนหน้า
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้บอกใครเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่เช้าเลย ได้กลิ่นน้ำมันก๊าซตลอดเลย
แล้วเราก็ยังงงว่ามันเกี่ยวกับว่าเราอายุจะเข้ายี่สิบห้าด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นวัยแบบเบนเจอร์เพศด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็คิดแค่เราไม่ได้คิดถึงลูก ว่าจะเป็นกับลูก
คือแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าตอนได้กลิ่นน้ำมันแก๊สเนี่ยก็คิดถึงตัวเองนะ
ไม่ได้คิดว่าเหตุร้ายจะเกิดกับลูกเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเบนเจอร์เพศพอดีใช่ไหม
แต่กลายเป็นเหตุร้ายมันเกิดกับลูกนะคะ
น่าสังเกตนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคะ

เรื่องดิน เรื่องน้ำใต้ดินเลยถ้างั้นเนี่ย
นี่ค่ะครอบครัวก็นำศพน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านของพ่อน้อง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ